อ้าวคนที่เขาไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
ตอนนี้เขาก็คิดนะมีความกังวลมีความเครียด
อยากจะได้เงินมาประทังชีวิต
แต่บางคนได้ไปแล้วไม่แน่ใจว่าไม่พอใจเรื่องอะไร
เอามาโพสต์ด่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ทั้งที่ตัวเองได้เงินห้าพันบาทไปเรียบร้อยแล้ว
ผู้ชายคนนี้ชื่อวนายเอกลักษณ์วิเศษวงศาอายุ สามสิบห้า ปีค่ะ เป็นชาวร้อยเอ็ดเนี่ยนะคะ
พฤติกรรมของเขาก็คือเอาภาพสลิปสลิปเงินเนี่ยนะที่โอนเข้ามาบัญชีเขาห้าพัน
ตามมาตรการเยียวยาแล้วก็ไปโพสต์ลงในเพจที่มีชื่อว่า
สีสันการเมือง สองพันสิบหก เขียนข้อความหยาบคาย
พูดถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชาพูดถึงรัฐบาลค่ะ
คนที่เขาเห็นเขาก็ไม่พอใจเรื่องอะไรอะก็ได้แล้วเนี่ยห้าพันบาทเนี่ยนะคะ
นายเอกลักษณ์ค่ะถูกควบคุมตัวนะคะมาที่โรงพักศรีราชาชนบุรี
เขาเป็นคนร้อยเอ็ดนะแต่ทำงานที่ศรีราชานะคะ
ตำรวจควบคุมตัวมาต้องยอมรับแต่โดยดีค่ะ
เขาบอกว่าข้อความทั้งหมดทำลงไปเอง
เพราะว่าความเครียดจากปัญหาตกงาน
กราบขอโทษนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลด้วยที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
ตอนนี้ได้งานทำใหม่แล้วเป็นนายท้ายเรือก็จะแจ้งให้หน่วยงานภาครัฐ
ทราบต่อไปว่าตอนนี้ผมมีอาชีพแล้วแล้วก็เข้าประกันระบบประกันสังคมแล้ว
ส่วนจะหมดสิทธิ์รับเงินเยียวยาหรือไม่ก็แล้วแต่ภาครัฐจะพิจารณาเขาบอกแบบนี้นะ

เรื่องต้นตำรวจนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็ฝากเตือนประชาชนด้วยตำรวจบอกว่า
ทั้งคนที่ได้รับและคนที่ไม่ได้รับเงินเยียวยายานะ
อย่าโพสต์นะอย่ากระทำการใดที่การเป็นการละเมิดกฎหมาย
เดี๋ยวถูกดำเนินคดีได้เนี่ยนะคะ
ทั้งนี้นายเอกลักษณ์เป็นหนึ่งในห้ารายค่ะ
ที่โพสต์ข้อความลงสื่อโซเชียลเกี่ยวกับเงินเยียวยา
และทางกระทรวงการคลังเองเอาหลักฐานไปแจ้งความ
ศูนย์ปราบปรามอัธยกรรมทางเทคโนโลยี

แจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จแล้วก็ผิดพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ
ไม่ว่าใครย้ำนะไม่ว่าใครจะได้แล้วหรือไม่ได้นะคะ
โพสต์ก็มีความผิดเช่นเดียวกันนะคะ